ไส้อั่วยุค สี่จุดศูนย์ ใช่แล้วประเทศไทยเราเข้าสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ไส้อั่วก็ต้อง สี่จุดศูนย์ จ้าเป็นไส้อั่วปลอดสารพิษ โอ้โหทันสมัย
เอ้าคุณเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสั่งออนไลน์ได้ด้วยโทรศัพท์มือถือแล้ว
และที่กำลังเห็นอยู่หน้าตาน่าทานแบบนี้
นั่นคือไส้อัวปลอดสารพิษ สี่จุดศูนย์ เอาใจคนรักสุขภาพไปเลยนะคะ
เป็นของนายอนันต์สิริภาคโพคิน
หรือกำนันนันเจ้าของไส้อัวบ้านอิดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ที่มีการคิดค้นสูตรใหม่ไอเดียเก๋อย่างไส้อั่วหมูอินซีซีรีส์ สี่จุดศูนย์ กะรัต
ชื่อยาวไปนิดนึงเอาใหม่ขออีกครั้ง
ไส้อัวหมูอินซีซีรีส์ สี่จุดศูนย์ กรัฐ ครับ
แต่ว่าไม่ต้องงงไปคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้ได้รับการตอบรับจากโลกออนไลน์
ปลายนิ้วสัมผัสถึงมือท่านในวันเดียวค่ะ
สุดยอดเลยครับ นโยบายของประเทศเนี่ยเราเราสนับสนุนในเรื่องเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ซึ่ง เราก็ เครือข่ายของผู้เลี้ยงหมูอินทรีย์ของแม่แตงก็มีที่ตำบลศพเปิงตำบลสัพยาง นะฮะบ้านอิฐเราก็ไปสนับ
สนุนเขาโดยเอาผลิตภัณฑ์ จากชำแหละของกลุ่มผู้เลี้ยงหมูอินทรีย์เนี่ยนะเรามาแปรรูปเป็นไส้อั่วของเชียงใหม่
ที่มาทำไส้อัวหมูอินซีเจ้าแรกของประเทศไทย
ตอนนี้ในประเทศไทยยังไม่มีใครทำ

สร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ สร้างคุณค่าในเรื่องของสมุนไพรนะฮะ
ก็เป็นยุทธศาสตร์ในเรื่องของการการท่องเที่ยวของ ทางอาหาร

ไส้อัว สี่จุดศูนย์ นะคุณ
ทันสมัยมากกระแสตอบรับก็ดีมากเลยนะคะ
กระแสสุขภาพเนี่ยดีแบบช่วงนี้เขากำลังแบบว่านิยมดูแลรักษาเรื่องของสุขภาพ
เพราะฉะนั้นแล้วหมูที่นำมาทำไส้อัวปลอดสารสมุนไพรปลอดสาร
แถมยังสั่งออนไลน์ได้ง่ายมาก
แบบนี้บอกเลยว่านี่คือเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย

ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะสั่งราคาเพียงสี่สิบบาทเท่านั้น
คุณก็จะได้ไส้อัวรสแซ่บมาทานคู่กับข้าวเหนียว
กับข้าวสวยร้อนถึงบ้านเลยทีเดียว

ส่งไปแอดไปได้

หมายเลขโทรศัพท์จะโทรสอบถาม

ถามวิธีการที่ตั้งร้านโทรไปได้ไหม
เลขโทรศัพท์ด้านล่างเราก็ขึ้นให้แล้ว ศูนย์ หก สอง แปด เก้า สอง แปด ห้า ห้า เก้า ค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับผมลองสแกนแล้วก็ลองพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ลงไป

อ่าบ้าน อิฐนี่เห็นไหมเอ อ น่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ยโทรศัพท์สกปรก มากเลยคุณชนะ